คุณผู้ชมสถานการณ์โควิดยังหนักอยู่ทั่วโลกแต่เรื่องวงการนางงามก็เบาไม่ได้ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องนางงามจะต้องยกให้เลยบอสนวัฒน์โอ้โห
อย่าเรียกเขาตัวแม่ไม่ได้เขาบอกต้องเรียกเขาตัวพ่อ

พันยี่สิบ อาจจะเอาให้จนได้แหละและที่สำคัญประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ
แม้ว่าสถานการณ์ต่างยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยนัก
แต่ว่าวางแผนรับมือการจัดงานภายใต้ข้อจำกัดมากมายเป็นอย่างดีเลย
นางงามแต่ละประเทศลงเครื่องบินมาที่ประเทศไทย
แล้วเอายังไงดีเอารถพยาบาลค่ะเอาไปรับเลยเพื่อตรวจหาเชื้อก่อน
แล้วนางงามทั้งหมดที่มาทั่วโลกนี้นะยังมาเก็บตัวไม่ได้นะ
กักตัวก่อนสิบสี่วันและระหว่างนั้นจะประสานเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
สำหรับทำกิจกรรมออนไลน์เพื่อเก็บคะแนนเออแล้วพอผลทุกอย่างปลอดภัย
คราวนี้ทุกคนเข้ากองประกวดกันได้ค่ะแต่หากว่ามีนางงามติดโควิดขึ้นมา
เอาไงดีจำเป็นจะต้องตัดสิทธิ์ทันทีออกไป
แต่ยังคงดูแลเรื่องของการรักษาจนกว่านางงามท่านนั้นจะหาย
ส่วนรอบคัดเลือกของมิสแกรนด์เลยนะคะ International สองพันยี่สิบ
วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งโดยการจัดงานครั้งนี้ก็ผ่านการอนุมัติจากทางรัฐบาลไปที่เรียบร้อยแล้ว
ขอมาแล้วทำถูกต้องทุกอย่าง
ส่วนนี้มิสแกรนด์ของเราค่ะน้องน้ำพัชรพรนะคะตัวแทนสาวไทย
โชว์ความพร้อมด้วยชุดประจำชาติกันแล้วที่ใส่ในการประกวดนะ
พร้อมกับความมั่นใจในการสู้ศึกระดับโลกครั้งนี้อย่างเต็มที่
ส่วนการประกวดมิสแกรนดไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่หลายคนลุ้นกันอยู่
จะจัดขึ้นประมาณเดือนสิงหาคมค่ะ
และระหว่างนี้แต่ละจังหวัดตอนนี้กำลังเริ่มเฟ้นหาตัวแทนเพื่อเข้าประกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาเป็นว่าปีนี้บ้านเราศึกหนักนะ

เอาเป็นว่าสองงานใหญ่เดี๋ยวเจอกันแน่นอน